คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันต่อนะครับ
ส่อคดีพลิกหรือเปล่าว่าจบหักมุมหรือเปล่า
กรณีที่แม่อุ้มลูกน้อยวัยสิบเดือนที่ติดโควิดไลฟ์สด
โวยวายว่าโรงพยาบาลสี่แห่ง
ไม่ยอมรับลูกเข้ารับการรักษาเลยนะครับถูกปฏิเสธหมด
แต่ล่าสุดเพจหมอขอบ่นหน่อยเถอะ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่เชื่อว่าหลายคนชมไปแล้ว
กรณีที่แม่หาโรงพยาบาลให้ลูกก่อนครับ
ร้องไห้คือหนักมากเลย
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเลย
นี่โรงพยาบาลที่สี่แล้วก็ไม่รับ
อยู่หน้าโรงพยาบาลเป็นชั่วโมงแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ใครรู้จักช่วยหาที
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว
ที่กรุงเทพมันเต็มหมดแล้วอะ

ก็นาทีที่แม่ลูกน้อยอุ้มลูก
ที่ผ่านมาประมาณสักตีสองตีสามนะครับ
หลังจากที่เธอบอกว่าตระเวนไปแล้วสามโรงพยาบาล
ซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งทั้งสามแห่งปฏิเสธการรักษานะครับ
แล้วก็จุดที่เธอมาไลฟ์สดนั้นก็เป็นโรงพยาบาลแห่งที่สี่
บอกก็ยังถูกปฏิเสธการรักษาเหมือนเดิมนะฮะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปในโรงพยาบาลแห่งที่ห้า
ซึ่งพ่อของเด็กกำลังคุยโทรศัพท์กับหมอนะครับ
ซึ่งบทสนทนาที่คุยกันก็ทำนองว่า
ไม่สามารถรับเด็กเข้ารักษาได้นะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะในที่สุดแล้ว
จบเรื่องนี้ด้วยดีก็คือทางโรงพยาบาลภูมิพล
ได้รับคนไข้ครอบครัวนี้ไว้รักษาแล้ว
คือตอนแรกก็ที่แน่ชัดก็คือตัวพ่อติดโควิดสิบเก้า
ตัวลูกน้อยวัยสิบเดือนติดโควิดสิบเก้า
ส่วนผู้เป็นแม่ก็ต้องเข้ารับการกักตัวเหมือนกัน
ตรวจว่าจะติดโควิดสิบเก้าหรือไม่นะครับ
แต่ล่าสุดแล้วทางโรงพยาบาลภูมิพลรับครอบครัวนี้ไว้นะครับ
ทีนี้ครับที่เขาบอกว่ามันจะสอกคดีพลิก
หรือว่าจบหักมุมหรือไม่
เพราะว่าล่าสุดนะครับในประเด็นนี้นะครับ
โดยอ้างถึงบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ

ที่แม่ของเด็กวัยสิบเดือนไลฟ์สดต่อว่าโรงพยาบาลดังกล่าวนั้นนะครับ
โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้ข้อมูลมาบอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์
ไม่อยากออกสื่อแต่ขอให้ข้อมูลไว้
เพราะว่าตัวทางบุคลากรทางการแพทย์ก็น้อยใจเหมือนกัน

พอเห็นไลฟ์สดเนี่ยกระแสการโจมตีเนี่ยด่าโรงพยาบาลเยอะมาก
ใช่ครับโดยบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งนั้น
ให้ข้อมูลระบุออกมาแบบนี้นะครับขออ่านยาวเลยแล้วกันนะคุณนะ
ระบุว่าอาจารย์คะพ่อแม่ลูกสิบเดือนนี้มาที่โรงพยาบาลหนูค่ะ
รอบแรกก็เป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลเข้ากับพี่ตรวจการ
คือผู้ตรวจการพยาบาลเข้าไปดูแลเองนะครับแล้วก็ยังมีพยาบาล
คือทุกคนเข้าไปดูแลครอบครัวนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้บอกไทม์ไลน์ที่แน่ชัด
แต่ซักประวัติไปมาแล้วไปเที่ยวร้านเหล้าที่หัวหินไปห้างที่หัวหิน
เสียดายที่เขาลบโพสต์นั้นไปแล้วนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้แคปเอาไว้
เพราะมันจะเป็นหลักฐานได้เพราะว่าตอนแรกตรวจไทม์ไลน์แล้วมันไม่ชัดเจนไงคุณ
แต่พอย้อนกลับไปดูในโพสต์ในอะไรเห็นว่าไปเที่ยวที่หัวหินกันมานะครับ
หลังจากที่ผลเป็นบวกทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ประสานหาเตียงให้ได้
เวลาในช่วงทำการ บอกไม่ไปหมายถึงใครบอกไม่ไปรู้ไหม
ครอบครัวนี้บอกไม่ไปโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อบอกผมไม่ไปโรงพยาบาลนั้น
ผมมีเงินผมมีตังค์จะไปโรงพยาบาลเอกชนเท่านั้น
ไม่เอาโรงพยาบาลรัฐเลยมีเงินมีปัญญาจ่าย
แล้วก็น้ำเสียงถ้อยคำที่ดูถูกเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้พ่อออกจากห้องความดันลบนะ

ตัวผู้เป็นพ่อก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กลัวจะแพร่เชื้อแต่ทีนี้ผู้เป็นพ่อไม่ฟัง

เจ้าหน้าที่ก็ห้ามกันหลายต่อหลายครั้ง
ส่วนตัวผู้เป็นพ่อก็ยังขอสูบบุหรี่

เออนะครับยังไม่จบ
ยังไม่จบเพราะว่าทางบุคลากรทางการแพทย์นี้
ก็ให้ข้อมูลอีกบอกว่าเนี่ยครับส่วนคนที่เป็นแม่เนี่ย
ก็ไม่ยอมเช็ดตัวไม่ยอมป้อนยาให้ลูกเลย
พยาบาลทำตามจัญญบันทุกอย่างแล้ว
ทำทุกอย่างที่ควรทำเช็ดตัวให้
ก็บอกว่าพอแล้วลูกร้องไม่ต้องเช็ดแล้วแม่บอกแบบนี้
เราก็บอกระวังน้องตกนะคะ
คือแม่พาน้องไปนอนอยู่เหมือนบนเตียงหนึ่ง
แล้วก็เอาผ้าห่มมาล้อม เอาผ้าห่มมาล้อมรอบๆไว้
ทีนี้พยาบาลก็บอกว่าระวังน้องตกนะคะ
ผู้เป็นแม่ก็หันมามองหน้าเราอีกแล้วก็ตวาดเสียงใส่
ตวาดเสียงใส่บอกว่าทำไมทำไมไม่ได้
ผู้เป็นพ่อก็มาตวาดใส่อีกใส่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอีกว่าทำไมผมจะนอนโรงพยาบาลเอกชนไม่ได้ นะครับผมจะนอนที่นี่แหละผมมี ตังค์ อืมค่ะ เออแล้วก็แจ้งด้วยนะคือทางเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าประสานให้
โรงพยาบาลที่รับโดยตรงเนี่ยทางฝั่งครอบครัวนี้เขาก็ไม่เอา
คือบอกว่าจะไปเอกชนที่ดารานอน
ทีนี้ทางโรงพยาบาลนี้ก็แนะนำว่าให้กลับบ้านก่อนแล้วห้ามออกไปไหน
กักตัวที่บ้านก่อนเราจะหาห้องให้
ใช่ค่ะแต่ว่าฝั่งพ่อแม่ก็ไม่ยอม
แล้วก็ไม่พอใจห้องที่ทางโรงพยาบาลแนะนำ
สอนเรื่องการทานยาลดไข้
ทางครอบครัวก็ไม่สนใจฟังจนมาอีกทีนึงเที่ยงคืน
ห้องความดันลบให้ก็ไม่พอใจ

อยากได้ห้องที่เป็นสัดส่วนนอนได้ด้วยกันสามคน

ทีนี้เขาก็บอกว่าจริงห้องด้านบนเนี่ยอันนี้

ไม่สามารถย้ายครอบครัวนี้ขึ้นด้านบนได้
ขอให้อยู่ที่ห้องนี้ก่อนฝั่งครอบครัวนั้นก็ไม่พอใจ
ทีนี้ก็เลยให้เซ็นเอกสารปฏิเสธที่โรงพยาบาลนี้
แต่เอกสารพอเซ็นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลนี้ไม่ได้ทอดทิ้งนะ

ยังประสานต่อนะฮะหมายเลขโทรศัพท์สำคัญเลยฮะ

แต่ว่าทีนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าสะท้อนออกมาอย่างหนึ่งนะ
ว่าโทรไปหนึ่งหกหกแปดไม่มีใครรับเพราะเป็นนอกเวลาทำการ
ตีหนึ่งสิบห้า เออนะฮะแต่จริงๆมันควรจะโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคุณนะครับ
แล้วก็ติดต่อหนึ่งสี่สองสองกรมควบคุมโรคนะครับ
แม่เนี่ยเป็นคนโทรพอทางหนึ่งสี่สองสองนะฮะ
ตามที่อยู่จะส่งรถมารับตัวพ่อก็ปฏิเสธอีกนะครับ
เอาเป็นว่าสรุปง่ายคือ
ผู้เป็นพ่อ ปฏิเสธที่จะรับการรักษาในโรงพยาบาลรัฐ
อยากจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก
หรือว่าโรงพยาบาลที่ทางดารงดาราเขาอยู่กันนะครับ
โดยบอกว่ามีเงินมีทองนะครับ
ทีนี้ครับทางเจ้าหน้าที่พยาบาลที่เขาเอาข้อมูลนี้มาเปิดเผย
เขาบอกว่าก็ทางเราก็พยายามช่วยทำทุกอย่างนะคุณ
จะประสงค์จะประสานหรือว่าจะนอนที่นี่

มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลแห่งนี้
ในห้าโรงพยาบาลเขารู้สึกน้อยอกน้อยใจเหมือนกัน

ทั้งที่เจ้าหน้าที่พยาบาลก็ทำงานกันเต็มที่เลย
แล้วเขาบอกว่านี่คือความจริงนะครับ
สื่อจะเสนอเป็นอย่างไรไม่เป็นไร
แต่คนอย่างพวกเราเข้าใจค่ะ

เมื่อคืนพากันนั่งร้องไห้กับน้อง
ก็คือน้องบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลแหละ
น้อยใจเสียใจที่ถูกด่า

สิ่งที่มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ทางเพจ
หมอเนี่ยนะฮะเพจชื่อว่าอะไรนะหมอขอบ่นหน่อยเถอะ

บอกว่าไม่ได้ต้องการอะไรแต่ขอให้เห็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ใช่เอาจริงเราก็ต้องนำเสนอข้อมูลของทั้งสองฝั่ง
เพราะว่าตอนนี้ชุดข้อมูลจากที่โรงพยาบาล
กับชุดข้อมูลทางครอบครัวยังไม่ตรงกันเลย
แต่เอาเป็นว่าคือในขณะนั้นมันเกิดเหตุได้ทุกอย่างแหละ

นะครับก็มีเหตุผลต่างนานาไปนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของการรับการรักษามันสำคัญสุด
ก็ถือว่าเป็นเคสที่เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะฮะ